มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับหนุ่มวัยสามสิบสองปีคนหนึ่งนะครับ
ชักหมดสติขณะกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
แม้ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะพยายามช่วยปั๊มหัวใจอยู่เกือบหนึ่งชั่วโมง
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ครับ
นี่เป็นภาพวินาทีที่กู้ชีพเทศบาลคูคต กำลังช่วยปั๊มหัวใจนายกันกาดเจริญอายุสามสิบสองปีนะครับ
หลังจากเป็นลมชักเกร็งหมดสติระหว่างกำลังเตะฟุตบอลอยู่ในสนามในเทศบาลคูคต
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีเมื่อเย็นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยในการเกิดอาการหายใจไม่ทันนะครับแล้วก็เป็นลมหมดสติ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาถึงซึ่งเพื่อนในสนามได้พยายามช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นผลเมื่อกู้ภัยมาถึงได้ช่วยปั๊มหัวใจอยู่นานหนึ่งชั่วโมง
แต่ไม่มีการตอบสนองนะครับจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งแพทย์ก็ได้พยายามช่วยปั๊มหัวใจอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
ในกันได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ได้ไปพูดคุยกับนายพดุงหน่องพงศ์ผู้เห็นเหตุการณ์
ซึ่งเล่าว่าช่วงเย็นวันเกิดเหตุ ตัวเองและผู้ตายรวมทั้งเพื่อน
ได้มาออกกำลังกายที่สนามกีฬาดังกล่าว ขณะกำลังเตะฟุตบอลกันอยู่นั้น
จู่ผู้ตายได้ลื่นล้มลงไป แล้วก็ลุกขึ้นมา
หลังจากนั้นผู้ตายเริ่มมีอาการไม่สู้ดีท่าทางอิดโรยเหมือนไม่มีแรงอย่างเห็นได้ชัด
ก่อนจะเดินไปที่ข้างสนาม พร้อมกับถามว่ามีใครขับรถเป็นหรือไม่
เพราะว่าตัวเขาหายใจไม่ทันอยากให้ช่วยขับรถพาไปส่งโรงพยาบาล
คนที่อยู่ในพื้นที่ก็พยายามเข้าไปช่วยพยุงแล้วก็พาเดินออกจากสนามนะครับ
แต่เมื่อมาถึงประตูรั้วของสนามผู้ตายได้ล้มลงกับพื้น
พร้อมกับมีอาการชักลิ้นจุกปากขาและแขนบิดเกร็งสีหน้าเริ่มแดงคล้ำ
เพื่อนจึงรีบกันช่วยงัดปากของผู้ตายนำรองเท้าแตะมาให้ผู้ตายกัดเอาไว้
ก่อนที่จะมีคนเรียกกู้ภัยของเทศบาลคูคศให้มาช่วยประถมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยื้อชีวิตไม่ได้ในการได้เสียชีวิตลงในที่สุด
ทีนี้เขาก็หายไปอีกเขาก็เหมือนเหมือนวูบไปอีก
กู้ภัยก็ปั๊มขึ้นมาอีก ปั๊มขึ้นมาได้สองสามรอบอะ
เขาลืมตาอยู่ตลอดเวลาไงเขาเหมือนมีอาการตาเหลือกอะเหมือนเหมือนม่านตาปิดไปแล้วอะ
แต่ผมว่าน่าจะเกี่ยวนะเพราะว่า เบาหวานเนี่ยมันก็ มันก็มาจากทำให้ทำให้ความดันเลือดมันสูงด้วยสูบฉีดสูงด้วยฮะเขาเขาเหมือนเขา เขาเหนื่อยมากเหนื่อยจัดอะ
แต่เขาก็ไม่ได้ค่อยได้วิ่งนะเขาเล่นบอลเขาเล่นกองหลังเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้วิ่งอะไรมากมายนะ
เพื่อนของผู้ตายยังได้ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าควรมีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนักกีฬาหรือว่าคนที่ออกกำลังกายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีก
ขณะเดียวกันยังเห็นว่าถ้าหากคนที่อยู่ในสนามฟุตบอลมีความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็อาจช่วยยื้อชีวิตของผู้ที่เสียชีวิตเป็นได้ก็เป็นได้
อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากแพทย์โรงพยาบาล ได้ทำการชนะสูตรศพหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว
ทางญาติได้รับศพนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดพยาวนะครับโดยไม่ติดใจเรื่องของสาเหตุการตาย